มาพูดถึงเรื่องของสาวกันหน่อย
สาวเนี่ยนะเวลาจะเดินเวลาอะไรมันก็จะต้องมีจริต
มีความสง่างามบางคนนี่บอกเลยจริตมาเหมือนนางแบบเลย
จริงแต่คุณค่ะคุณต้องระมัดระวังนะคะ
เพราะบางทีสวยอาจมีสะดุดค่ะ
เรามักจะเคยได้ยินแต่คำว่าหล่อลื่น

แพลดยังไง แพลดคือเหมือนมันมืดอะ คือ เออ

คือวืดคือนั่นแหละแบบนี้

สงสารสิคุณคือ พยายามจะเดินแบบโมเดลขาสับเลยไขว้สุดมาเลย
แต่พื้นนะคะพื้นหรือรองเท้าไม่รู้ดิฉันไม่แน่ใจ
ที่มันไม่เป็นใจมันก็เลยทำให้พลืดถลายลงไป
น่าจะเป็นพื้นเพราะพื้นมันต่างระดับนิดนึง